ข่าวจากราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแนะนำให้จัดระบบการทำงานเพื่อช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวง ขณะที่นายกรัฐมนตรีเองเมื่อเช้าก่อนที่จะมีการประ
ชุมคณะรัฐมนตรีนะครับได้พูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตนี้ โดยบอกว่าขอพระราชทานพระบารมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้คุ้มครองทั้ง สิบสาม ชีวิตรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วยครับ

นายกรัฐมนตรีได้พูดคุยกับเยาวชนแชมป์
ในโครงการบทเพลงรักแห่งแผ่นดินปีที่เจ็ด
ซึ่งเข้าประชาสัมพันธ์โครงการปีที่ แปด
โดยบอกว่าในวันนี้ที่เราได้มาร้องเพลง

เพื่อช่วยนักฟุตบอลและโค้ชทีมหมูป่าอาคาเดมี่
แม่สายทั้ง สิบสาม คนให้ปลอดภัย
ขณะนี้รัฐบาลได้ทุ่มสรรพกำลังลงไปอย่างเต็มที่
โดยเชื่อว่ามีความหวังที่จะได้รับข่าวดี

พร้อมขอพระราชทานพระบรมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คุ้มครองทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่
และทั้ง สิบสาม ชีวิตให้ปลอดภัยครับ
ขอให้ทุกคน ถ่ายทอดกำลังใจขอพร เพื่อให้ช่วยนักกีฬาของเราสิบสามคนนะปลอดภัยนะวันนี้ก็ทุ่มสรรพกำลังลงไปเต็มที่ทหาร นะตำรวจตชดทหารเรือทหารบกลงไปทุกหน่วย
นั่นแหละมีทหารไว้ทำอะไรนะถ้าเรา
ถอยเจ้าที่ก็ท้อถอย เราต้องมีความหวังมีกำลังใจนะเมื่อวานแล้วก็ขอ พระราชทานพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้คุ้มครอง ให้เขาปลอดภัยด้วย แล้วเมื่อวานก็ได้ไปกราบสมเด็จพระสังฆราชณวัดศรีสูตรก็ได้ขอพรจากท่าน

ก็เชื่อนะครับว่าวันนี้จะได้รับข่าวดี

โดยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเปิดเผยด้วยนะครับ
นุการในพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแนะนำให้จัดระบบในการทำงาน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น

ทุกฝ่ายนั้นระดมกำลังอย่างเต็มที่อยู่แล้วครับ